เนี่ยนะฮะ คืออันนี้เป็นเชื่อว่าน่าเป็นเหตุการณ์ในงานปาร์ตี้ของวันที่ สิบหก
ที่ในครั้งนั้นเนี่ยก็คือมีผู้ประกาศข่าวท่านหนึ่งเนี่ยรวมอยู่ด้วยนะครับ
ก็คือมันอย่างที่คุณหนุ่มเคยอธิบายไปแล้วว่ามันเป็นสองงาน นะฮะงานของมะตูมนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งงาน ค่ะ
แต่ปรากฏว่า อีกหนึ่งงานอันนี้คือวันที่สิบหกที่คนกำลังพูดถึงกันวันนี้ที่เหมือนกับบอกเฮ้ยคดีจะพลิกหรือเปล่า งานนี้เกิดขึ้น

ก็คือคนที่เป็นไปงานมะตูม
เอามาแพร่เชื้อให้กับน้องตัวเอง
แล้วน้องตัวเองก็เดินทางมาที่งานงานนี้

ก็เรียกได้ว่าเป็นกระแสวิภาพวิจารณ์กันเยอะเหมือนกันว่า

ก็เมื่อวานคุณพระดำก็มีโอกาสได้คุยกับทาง
น้องโอ๊ต นะครับ ค่ะ

อีหนุ่ม สัมภาษณ์ไปตอนเที่ยงแล้วจะโยนให้ฉันทำไมโยนมาให้
เพราะว่าไทม์ไลน์ของน้องที่เขาที่ไม่ได้พูดกับฉันในวันที่สิบสอง
ซึ่งวันนี้คุณเปล่ากิ่งการก็ได้มี
เอาผลมาให้ดูแล้วว่าเขาเป็นลบ หนุ่ม
จบจบแบบแล้วโยนมาอย่างนี้สคริปต์ฉันเตรียมเตรียมเตรียมเท่าเรื่องลุงพลป่วยหรือยังไงหรือ
ไม่ใช่อันนี้คืออยากให้คุณเล่าเพราะว่าคุณ ได้สัมภาษณ์น้องเมื่อวานหนุ่มจะเล่า ทำไมก็ฉันเห็นเธอเปล่าเปล่าเปล่าเปล่าตอนเที่ยงมึงสัมภาษณ์ของฉันมาสัมภาษณ์แต่ไทม์ไลน์น้องเขาผิดอ้าวของเธอแบบทุกๆพูดอ่านมันเป็นคิวของคุณ ไม่ไม่ ไม่มีอะไรก็คือเอ่อวันนี้ก็พอดีเมื่อคืนนี้คุณมดดำเขาสัมภาษณ์ไป เออ ค่ะ เมื่อคืนคุณมดดำสัมภาษณ์ก่อนอะ เอางี้ละกันอะคุณมดดำอีกแล้วตัว เองไม่ได้ติดเนาะ ตัวเองไม่ได้สัมภาษณ์เนาะ เออคุณ มดดำสัมภาษณ์ไปนะครับก็วันนี้ก็มีโอกาสได้คุยกับทางน้องเขา นะครับก็ก็ตัวน้องเขาก็ยืนยันข้อเท็จจริ อืม

บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลนะฮะต้องใช้ก็โรงพยาบาลที่น้องเนี่ยไปหานะครับแล้วเขาก็จะบอก ข้อมูลต่างๆนานาหรือซักข้อมูลต่างๆนานา
ทางโรงพยาบาลเองเนี่ยก็จะส่งใบโนเบลอันนี้
มาให้กับทางกรทม แล้วก็ทางกรมควบคุม โรค ค่ะ สาธารณสุขอืม

น้องก็บอกว่าน้องเนี่ยไปที่นั่นเนี่ยตอนสามทุ่ม
ไปที่งานไปที่บันทรีในตอนสามทุ่ม

วันที่แปดน้องบอกว่าน้องไปที่คอนโด
ก่อนเที่ยงคืนประมาณห้าทุ่มกว่า
เอาเค้กไปเซอร์ไพรส์ นะครับ
หลังจากนั้นวันที่เก้าเนี่ยไปหาเพื่อน
คุยกับคุณมดดำบอกว่าไปเนี่ยตอนประมาณสามทุ่มกว่า สามทุ่ม

เสร็จปุ๊บเนี่ยน้องก็บอกว่าพอมาพูดกับผมอีกวันหนึ่ง
น้องก็บอกว่าไปเรียบเรียงมาใหม่แล้ว
แล้วก็ไปถามเพื่อนมาแล้ว
เพื่อนบอกว่าไม่ใช่มาตอนห้าทุ่มกว่า อืม

แล้วก็มีการถามถึงเรื่องราวที่ว่า
ไปถึงเนี่ยงานเลี้ยงเลิกไปหรือยัง
เขาก็บอกว่าน่าจะเลิกไปแล้วเพราะเขาไม่รู้เพราะเขาไม่ได้เห็นค่ะ
แต่ตอนที่เข้าไปเนี่ยก็คือเห็นแค่เพื่อนของเขาคนเดียวชื่อว่าปีโป้
ถามว่าคุณน่าจะติดเชื้อมาจากใคร

เพราะว่าในกลุ่มของมะตูมทั้งหมด
ที่เจอเนี่ยเขาเจอมะตูมวันที่แปดตอนกลางคืน
แล้วก็มาเจอปีโป้เนี่ยวันที่เก้า
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ขึ้นไปในงาน อืม
เขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นปีโป้นี่แหละ

อันนี้นะ เข้าใจใช่ไหมฮะ
อ่าแต่ทีเนี้ยผมก็มีการพูดคุยกลับไปว่า
จริงแล้วถ้าเกิดว่าเราจะไปไล่กันดูดีเนี่ย
จะมีตัวละครอีกตัวหนึ่ง
ชื่อว่าจอจาน อ่าคุณจอแล้วกันคุณก็รู้นะคุณจอ อืม
ไม่รู้ คุณยิ้มคุณตบปากนะคุณยิ้มนะ
สร้างศัตรูไม่พอเนอะ มันไม่ใช่สร้างศัตรูมันต้องไล่ให้ถูก
มันต้องไล่ให้มันถูกที่มาที่ไป ไม่งั้นเดี๋ยว เกิดการคาด
เป็นการคาดเคลื่อนกันเพราะอะบอกว่าเป็นคุณจอเนี่ย
เป็นคนเป็นคนคนหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เคยไปเที่ยวที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ที่เชียงใหม่ เสร็จแล้วกลับมาพอกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็
มาร่วมงานนี้วันที่เก้า แล้วก็เป็นคนที่คนแรกเลยที่ไปตรวจ ค่ะ
แล้วเจอว่าตัวเองเนี่ย เป็นโควิด ติดโควิด ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อะ
ในที่ที่ตรวจเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นวันที่ สิบกว่าป่ะ
ต้นเลย เจ็ดสิบแปดหรืออะไรเงี้ยสิบเจ็ดสิบแปดอะไรประมาณอย่างเงี้ย เป็นคนแรกที่ติด
เขาเชื่อว่าอย่างนั้นแล้วเขาก็เลยมีการแจ้งโทรมาแจ้งคุณมะตูม
ในวันที่สิบเก้า ว่าเขาติดโควิดแต่ตอนนั้นคุณมะตูมไม่รับโทรศัพท์ ค่ะ
ก็เลยเป็นเพื่อนเพื่อนคุณมะตูมคนอื่นๆเนี่ยโทรศัพท์ไปบอก อืม
คุณหนุ่มคุณหนิงปณิตาเนี่ยก็โทรไปบอกจนกระทั่งมะตูมรู้ตัวเองว่าติด
เอ่อว่าเพื่อนน่ะคือจอจานเนี่ย ติดโควิดมา ติด อืม
ตูมเองเนี่ยก็เลย ไปตรวจไปเช็คในวันนั้นเลย
ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือวันรุ่งขึ้นตอนประมาณหกโมงเย็น
วันนั้นวันศุกร์ ซึ่งอยู่ที่นี่ไม่ใช่ เราก็อ่านข่าว

วันที่พี่หนุ่มบอกทางทีวีออกทีวีออกใช่ไหมคะ

วันที่ฉันสติแตกนั่นแหละคือวันที่ ใช่วันนั้น
น้องโทรหาพี่อะ
ที่บอกมดดำมาแล้วมดดำก็บอกทางนี้ไปเลย
ใช่ไหมว่ามะตูมติดนั่นคือวันวันพุธ

ที่เขาพยายามบอกว่าไทม์ไลน์ของเขาเนี่ยคือมาจาก

แล้วก็น่าจะมา แพร่เชื้อถูกไหมครับ ที่งาน
ทีนี้อะเราลองไปคิดกันดู

ถ้าปีโป้ติดมาจากจอจานที่อยู่ข้างบน

มดดำเนี่ยเพิ่งติดโควิดมายังไม่ได้ฟักเชื้อ
ยังไม่สามารถที่จะพูดแล้วเชื้อมันขึ้นมาที่จมูกหรือที่คอ

เสร็จปุ๊บปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย

อยู่ข้างบน
ถ้าจะติดได้นะถ้าจะมาติดผมได้
ผมอยู่ข้างล่างถูกป่ะคุณพระดำไปรับเชือกข้างบนมา
เดี๋ยวนั้นเลยนะไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยลงมาเนี่ย

แล้วผมก็ไปจับเสื้อคุณแล้วก็มาขยี้ตา
มาอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเข้าได้มันคือทางอ้อม เข้าใจไหม อ้อม

แต่มันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า

ปีโป้เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า

แล้วถ้าปีโป้เป็นโควิดมาก่อนล่ะ
นั่นคือปีโป้อาจจะไปที่นู่นที่นี่มาแล้วไปเป็นโควิดแล้วเอากลับมา

เป็นไปได้ว่าอาจจะติดจากปีโป้แต่ปีโป้ต้องเป็นมาก่อนแล้ว

น้องอาจจะขึ้นไปข้างบนด้วยหรือเปล่า

อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดกับปีโป้
เขาอาจจะต้องไปเจอจอจานข้างบน

คนที่ติดจากงานวันเกิดมะตูมจริงตอนนี้

เพราะว่าถ้าสมมติไทม์ไลน์ตอนนี้มัน เป็นยี่สิบหกแล้วมันไม่ใช่ยี่สิบสี่ยี่สิบหกเนี่ยมันแบ่งตอนนี้ยี่สิบหก

ถูกต้องไหมมันแบ่งเป็นสองปาร์ตี้โอเคละปีโป้จอจานใช่ไหม
จอจานรับเชื้อมาจากเชียงใหม่แล้วก็มาถึงปีโป้ปีโป้ที่ตอนแรกคนคิดว่าเป็นดาราเนาะ
ไม่ใช่ดาราดาราเขาตกใจเธอหาว่าเขาไปติดโควิดเออ
ปรากฏปีโป้ตามที่เด็กคนนั้นพูดว่าไม่ได้ขึ้นไปงานปาร์ตี้ปาร์ตี้เลิกตอนแรก
คุยกับฉันสามทุ่มสักพักไปคุยกับคุณหนุ่มว่าห้าทุ่ม ปรากฏว่าเด็กบอกไม่ได้ขึ้นไปดาดฟ้า ค่ะ
เพราะงานดาดฟ้ามันเลิกแล้วตั้งแต่สามทุ่มกว่าก็เป็นไปได้เพราะว่าตามกฎของโรงแรมเนี่ย
ทุ่มเขาก็ต้องปิดไม่เกินสามทุ่มครึ่งอันนี้คือถ้าเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้กรทมกำลังเช็คกล้องวงจรปิดว่าจะเป็นยังไง ค่ะ
อีกกรณีหนึ่งก็คือตัวน้องเนี่ยในมุมของไทม์ไลน์ตอนแรกเขาบอกคุณมดดำบอกว่าวันที่สิบสองเขามีอาการไม่สบาย
ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ที่บ้านมา ตลอด ปรากฏ ว่าพอมาพูดกับผมเนี่ยเอ่อก็มีการซักถามกันตัวน้องบอกว่าวันที่สองตัวน้องเองเนี่ยไป เล่นมิวสิกวิดีโอของน้องเปา ปรากฏไปเล่นที่เปากิ่งไป เล่นมิวสิก
ก็จะคนละแบบกับที่พี่พูดกับพี่มดดำเมื่อคืนก่อนอ่าเพราะเมื่อคืนเขาบอกว่าในช่วงหลังจากที่ งานวันเกิดวันนั้นแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเริ่มมีอาการเขาก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยอะอันนั้นคือสิ่งที่น้องพูดเมื่อคืนแต่วันนี้เมื่อกลางวันคุยกับพี่ บอกว่าสิบสองไป
คือน้องก็เบอร์ เขาก็อาจจะไล่เลี้ยงแล้วงง
คือแต่ตัวของเขาเองเขาก็บอกนะในรายการบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยได้มีโอกาสบอกกับทาง ออกไทม์ไลน์กับทางโรงพยาบาลกับทางเจ้าหน้าที่โทรมาถามแล้ว
เขาบอกวันที่สิบสองเขายืนยันว่าเขาไปทำงานมาด้วยเหมือนกัน แต่เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ลง ในไทม์ไลน์นั้นอะ ค่ะ อืม
นั้นเราเข้าใจได้หนึ่งมุมนะ แต่ทำไมเมื่อคืนเขาไม่บอกคุณน่ะ อืม ใน

เขาเป็นคนพูดวกไปวนมาจับต้นชนปลายไม่ถูก

รายการพี่มดเขาก็ทำน้องดูอยู่แล้วก็อีกอันหนึ่ง
แต่สุดท้ายคือนางก็ร้องห่มร้องไห้ฟังไม่รู้เรื่องไงคุณแม่
อีกอันนึงคือเมื่อวานนี้ก็จะมีที่ผมส่งมาให้คุณ
เห็นไหมว่ามันจะมีใบแถลง
ใบแถลงในนั้นนะที่ส่งมาเนี่ยก็คือในนี้ก็คือจะบอกเลยบอกว่า

นะฮะก็คือคือทางพีอาร์เนี่ยส่ง
มาแล้วก็ประมาณบอกว่าตัวน้องเนี่ยมีไปหาหมอแล้วหมอก็
บอกว่ามีเชื้อโควิดอยู่ในร่างกายน้องห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ที่ว่าไม่ถามว่าปกติ อย่างเวลาเราไปเช็คอะถ้าติดหรือไม่ติดหมอจะบอกเลยไงว่าติดไม่ติด มัน คือ

แจ้งว่าโอ๊ตมีเชื้อโควิดสิบเก้าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์

เพื่อรอผลให้แน่ชัดวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม

คำว่าโควิด ห้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีอยู่ในโลก

ไม่มีห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มันมีร้อยกับไม่มีร้อย อืม ซึ่งเอา

เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่มีอะไรการันตีว่าจะไม่แพร่เชื้อคนอื่น
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะมีการส่งหรือมีการพูดหรือมีการอะไรแบบนี้เนี่ย
พิเคราะห์ให้ดีก่อนไม่งั้นเนี่ย

เชื่อไหมเมื่อคืนนี้ ผมถึงขั้นต้องโทรหา
พี่หมอเหรอ ต้องถามเลย ใช่ไหมคุณหมอแบบ สาม คนน่ะ

ผมก็ไม่เคยได้ยินนะผมก็เลยจะโทรมาถามอาจารย์หน่อย ฮะ